ที่ประเทศไทยทางตอนเหนือตอนนี้ก็เจอกับวิกฤตหมอกควันไฟป่านะครับ
อย่างเช่นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ตอนนี้วิกฤตหนักครับไฟป่าเผาไหม้
ติดต่อ สอง วันกว่า สองพัน ไร่เกิดหมอกควันคลุมไปทั้งจังหวัดนะครับ
เช่นเดียวกับที่เชียงใหม่ครับก็ยังถูกปกคลุมด้วยหมอกควันไฟป่า
สนามบินก็ต้องเปิดระบบนำร่องฉุกเฉิน
เพื่อให้นักบินสามารถนำเครื่องบินขึ้นลงได้อย่างปลอดภัย
โดยรันเวย์สนามบินเชียงใหม่ถูกปกคลุมเต็มไปด้วยหมอกควันไฟนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเปิดระบบนำร่องฉุกเฉินหรือว่าออโต้ไพลอต

ส่วนนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปดอยสุเทพก็ต้องผิดหวังไม่สามารถ
ที่จะมองเห็นวิวตัวเมืองเชียงใหม่ได้อย่างชัดเจน
บ่ายวันนี้สถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษ
บริเวณโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยกลางเมืองเชียงใหม่
วัดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ซึ่งก็เพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อวาน
ส่วนจังหวัดพยาวนะครับประสบปัญหาหมอกควันเป็นวันที่
จากการตรวจวัดคุณภาพอากาศที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองพยาว
พบปริมาณฝุ่นละออง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อยู่ในเกณฑ์มีผลกระทบต่อสุขภาพ
ผู้คนก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยออกนอกบ้าน
ขณะที่นายสุประชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว

ขอความร่วมมือกับประชาชนห้ามเผาป่า
ทั้งในที่โล่งสวนไร่นาทุกชนิดนะครับในช่วงระยะนี้
เพราะสภาพอากาศนั้นร้อนแห้งแรง
ยิ่งทำให้หมอกควันเพิ่มสูงขึ้น
ส่วนเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าเชียงราย
ก็ได้มีการระดมกำลังชาวบ้านบนดอยแม่สลอง

ดับไฟป่าและทำแนวป้องกันไฟที่ลุกลามอย่างรุนแรง
จากป่าแม่จันหลวงเขตรอยต่ออำเภอแม่จันทร์แม่ฟ้าหลวง
ไหม้ป่าสงวนแห่งชาติป่าน้ำคำและป่าดอยแม่สลอง
ติดต่อกันมาเป็นวันที่สองพื้นที่เสียหายไปแล้ว
กว่า สองพัน ไร่ แต่ยังไม่สามารถดับไฟหมด

นายปรีชาทองคำเอี่ยมผู้อำนวยการส่วนควบคุม

ตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาเป็นวันสุดท้าย

ก็เกิดไฟป่าต่อเนื่องหลายอำเภอ
เกิดหมอกควันปกคลุมทั่วจังหวัด สิบแปด อำเภอ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก
วัดได้ สามร้อยสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
มีค่าสูงที่สุดในรอบปีครับ